สาวคนนี้ก็สวยไม่แพ้กันแต่ความรักเนี่ยราบรื่นหวานเหลือเกินนะคะ
กับหนุ่มธันวานั่นเองคบหาดูใจกันมานานสี่ปีแล้วนะคะ
พอเจอตัวเจ้าตัวมาเดินแฟชั่นโชว์ชุดงานชุดแต่งงาน
อดที่จะถามไม่ได้นะคะว่าปีนี้เนี่ยมีแววจะมีข่าวดีหรือยัง
เพราะก่อนหน้านี้ฝ่ายชายเขาก็เคยประกาศกับสื่อ
ว่ายังไร้แพลนขอมุ่งทำธุรกิจสร้างอนาคตด้วยกันก่อนค่ะ
ข่าวดีงานแต่งยังไม่มีค่ะเราคุยเราไม่ได้คุยว่าจะงานแต่งเมื่อไหร่เลยค่ะ
แต่เราคุยว่าเราจะทำธุรกิจอะไร

เรื่องสถานะทางการเงินของพวกเราสองคน

คือตอนนี้มองแต่เรื่องของงานกับธุรกิจซะส่วนใหญ่ค่ะ

ถ้าถามว่ากินชอบเด็กไหมกินก็ชอบค่ะชอบการ
การมีการอยู่กับครอบครัวมันอบอุ่นและน่ารักดี

ซึ่งห่วงตรงนั้นเนี่ยเราห่วงเขาทุกเรื่องนะ
การที่เราห่วงเขาเราต้องมีพร้อมสำหรับเขาด้วย

แล้วก็ปล่อยให้เขาให้คนอื่นเลี้ยงเขาอย่างนี้เป็นไปไม่ได้
กินอยากจะถ้าเกิดว่ากินจะมีเขาจริง
ต้องมีเวลาดูแลเขา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

ปีนี้ปีหน้าและอีกหลาย ๆ ปีก็ไร้แผนค่ะ โหเบรกดังเอียดเลยนะคือ จริงๆแล้วเนี่ยธันวาเขาเคยออกมาบอกว่าอยากจะมีลูกอ้อนกรีนแล้วแต่กรีนบอกว่ายังไม่พร้อมปีนี้ปีหน้าหรือปีไหนๆก็ยังไม่พร้อมใช่ค่ะ